พาไปที่วัดสะแก้วแต่อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
พิษโควิดค่ะคุณผู้ชมที่วัดนี้เขาเลี้ยงเด็กกำพระ
เด็กยากจนไว้สักประมาณ สองพัน คนพิษโควิดยังไงคะ
ญาติโยมไม่มาทำบุญไม่มีเงินค่ะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า
คือต้องเรียรายญาติโยมแล้วค่ะใครมีก็ช่วยบริจาคได้นะคะ
เดี๋ยวจะให้หมายเลขบัญชีไว้ตอนท้ายข่าวนี้นะคะ
สองพัน คนแต่ละวันเนี่ยใช้เงินใช้ปัจจัยในการซื้อหาอาหารเนี่ย
โอ้โหเยอะนะคะ มันเหมือนกองทัพเลยนะ
ใช่ค่ะใช่นี่หลวงพ่อบอกว่าแต่ละวันนี้
หลักหมื่นนะค่าใช้จ่ายอะค่ะ พระครูประหลาดสุวรรณบัณฑิตคุณนะคะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดสะแก้วบอกว่าเด็กที่รับเลี้ยงไว้เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กกำพร้าบ้างเด็กยากจนบ้าง
พอเกิดวิกฤตโควิดญาติโยมไม่มาทำบุญ
เพราะอ่างทองเป็นพื้นที่สีแดงใช่ไหมคะ
ตอนนี้เงินที่ทางวัดมีเก็บสะสมไว้ก็ร่อยหรอไปทุกวันแล้วก็คือเอาเงินเก่ามาใช้
แต่เงินใหม่ไม่มีเติมแปลว่าอะไร
แปลว่าหลังจากนี้จะอยู่ได้ไม่นานแล้วนะคะ
คือหลวงพ่อบอกว่าคาดการณ์ว่าอีกสักประมาณห้าเดือน
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้นะ
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนไปซื้ออาหารหุงหาอาหารให้กับเด็กนะคะ

ขอเจริญพรญาติโยมโปรดเมตตาเด็กกำพร้าที่วัดสะแก้ว
ถ้าเกิดว่าใครมีข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เครื่องหนุ่มห่มยารักษาโรคขนมปังยาสีฟันแชมพู
คือมีอะไรก็ให้นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะบริจาคได้นะคะ
หรือใครบอกว่าไม่สะดวกเดินทางไปที่วัดก็
โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า หนึ่ง
หรือถ้าเกิดว่าจะบริจาคเป็นปัจจัยเป็นเงินก็ได้เหมือนกันนะคะ
หมายเลขบัญชี สาม แปด สี่ ศูนย์ หก หก แปด สาม แปด สอง นะคะ
ชื่อบัญชีวัดสะแก้วธนาคารกรุงเทพ
สาขาอ่างทองประเภทบัญชี

ปันน้ำใจกันได้นะครับ